ซึ่งไทยอยากจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสิบแปด มาฝากกันครับ มีการสอบถามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ
โดยนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.
เพื่อส่งต่อให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้า
ส่วนงบ สี่ร้อย ล้านบาทนะครับต้องการเพียง หนึ่งร้อย ล้านบาทจากรัฐบาล
และอีกส่วนจะมาจากเอกชนก็คือสามร้อยล้านที่เหลือนะครับ
ซึ่งคงต้องให้ทางคณะรัฐมนตรีให้คำตอบว่าจะใช้งบส่วนใด
แทนการใช้งบของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครับ
ถ้ารัฐจะช่วยเนี่ยก็ขอหนึ่งร้อยล้านนะครับ
เพราะเขาจะใช้จ่ายประมาณสี่ร้อยกว่าล้านนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาจากเอกชนอีกประมาณประมาณสามร้อยกว่าล้าน นะครับ
ประมาณนั้นนะครับทั้งค่าลิขสิทธิ์ทั้งค่าจัดการแข่งขันนะ ต่อปี
ส่วนเรื่องของการเซ็นสัญญากับทางดอร่าสปอร์ตนะครับ
ก็จะพยายามทำให้ได้ภายในเดือนเมษายน

ส่วนประเด็นว่าทำไมต้องจัดที่จังหวัดบุรีรำ
ก็เพราะว่าเป็นสนามแห่งเดียวในไทยที่ได้มาตรฐานยืนยัน

เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักครับ